คราวนี้จะพาคุณผู้ชมลงใต้ไปนครซี่ธรรมราช
บ้านสี คุณคุณคนตายแถวไหนเนี่ย ไปดูอะไร

เอานครศรีธรรมราชเนี่ยเขามีการจัดทำฝูงเปรต
เพื่อเฉลิมฉลองร้อยปีบุญศาสตร์เดือนสิบค่ะ

โอ้ยถ้าไปก็เจอพักพวกเต็มไปหมดนะดูดิ

เปรตทั้งนั้นเลยคุณผู้ชม
ไปรอก่อนนะยังไม่อยากลงไป

นี่เป็นหุ่นผีเปรตมากมายค่ะ
ที่ทางทีมงานช่างน้อยสาคูใต้ของโรงงานผลิตหุ่นเปรต
บ้านสวนคนขาวตัวดำหมู่สามตำบลท่าซักอำเภอเมืองจังหวัดนครศรี
กำลังเร่งจัดทำแล้วมาวางเรียงกันมากมายเป็นกลุ่มเป็นหมู่มวลแบบนี้
เขาเร่งออกแบบเร่งจัดสร้างเพื่อให้เสร็จทันงานประเพณีร้อยปีบุญศาสตร์เดือนสิบประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ
ต้องบอกว่าตรงนี้นี่คือโรงงานผลิตหุ่นเปรต
โหนะเคยเห็นกันหรือเปล่าคุณผู้ชม
สำหรับหุ่นเปรตที่จะสร้างในปีนี้มีหลายประเภทนะ คุณ ยัง ไงบ้าง
มีทั้งแบบเคลื่อนไหวได้ เออ ประเภทขนาดใหญ่ ประเภทติดตั้งอยู่กับที่
รวมแล้วประมาณหกสิบตนได้นี่แต่เห็นช่างตัวน้อยนี่
ชื่อน้องจิมมี่อายุแปดขวบ แล้วมีน้องกริดอายุสิบสองขวบ จิมมี่
เป็นลูกชายของคุณรุ่งเรืองหรือช่างน้อยเนี่ยมาช่วยตกแต่ง
ทาสีหุ่นเปรตต่างด้วยค่ะเออนี่นะคะทางด้านคุณภัยทูลอินทศิลาประธานจัดกิจกรรมบอกว่า
งานบุญศาสตร์เดือนสิบร้อยปีเนี่ยจัดขึ้นเพื่อส่งเสริมการแสดงออกเรื่องความกระตันยูกระตะเวที
แล้วก็ส่งเสริมการท่องเที่ยวของนครศรีธรรมราชด้วย ในโอกาสนี้ ก็เลยขอเชิญชวนประชาชนพ่อแม่พี่น้องและนักท่องเที่ยวนะคะ ครับ ยังไง
ให้มาร่วมกิจกรรมนิทัศกาลหุ่นเปรตพาเรทเปรตร้อยปีบุญศาสตร์เดือนสิบ
จัดขึ้นเดือนหน้า ห้าถึงสิบสี่ ตุลาคมนะคะจัดแสดงไว้ในลานตะเคียนหน้าศาลากลางจังหวัดนครศรีธรรมราช
นี่ทางใต้ในช่วงของการแบบว่าทำบุญชิงเปรต
มันจะมีขนมมีขนมไอ้นี่ขนมลา
เด็กผมชอบมาก

ปากเขารูเข็มไหม
พอแล้ว
ประชาสัมพันธ์กันเอาไว้มีโอกาสไปกันได้นะคะ
ถึงสิบสี่ตุลาค่ะ
แต่เอาจริงขนมลาตอนเด็กผมชอบมากมันอร่อยคุณผู้ชม